ใช่ค่ะแล้วมีการคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ไปชี้จุดซ่อนทองว่ามาจากไหนนะคะ

ทั้งหมดเนี่ยนะคะคนทำรับสารภาพหมดเปลือกเลย
ว่าสาเหตุที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าเรื่องหนี้สินนะคะ
แต่ว่าก่อนอื่นเลยจะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
คนร้ายโดดเข้ามา พนักงานวิ่งหนี
ร้ายเริ่มเก็บของ เป็นสร้อยคอ ในถาด
สะพายเป้ มือซ้ายกระชากสร้อยในถาด
ใส่ถุงมือสีขาวกางเกงดำรองเท้าดำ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
เออ ถ้าผมผิดผมยอม พี่ชายพี่น้องกันพี่น้องกันพี่ชายพี่ชายผมไหม โอเคพี่ ครับพี่ครับพี่
โอเคพี่น้องโอเคครับ โอเคพี่ชายพี่น้องด้วยกันพี่น้องด้วยกันโอเคพี่น้องครับพี่ชายโอเค ผมผิดผมยอม
นายนายอยู่นายอยู่ ไม่เป็นไร พี่ผมอยากค้นครับพี่ยาพี่ชัย เหมือนกันพี่

แต่นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าหลักฐานมันชัดเจน
และนี่ตอนที่มาชิงทองนะ
ใช้เวลาในการชิงทองตัวนี้ประมาณหนึ่งนาที

มือซ้ายพยายามดึงทองออกจากไอ้ถาดนะนะ

เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์สักประมาณ สองทุ่มครึ่ง
และตำรวจเขาสืบจนรู้ว่าผู้ก่อเหตุเป็นใครรู้ไหมคุณ

ตำรวจชุดสืบสวนกองกำกับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดลำพูนที่เขาเกษียณไปก่อนหน้านี้ไม่เท่าไหร่เองนะคะ

เพราะว่าเขาไปก่อเหตุชิงทองร้านทองเยาวราชกรุงเทพ

ว่าใช้เวลาก่อเหตุเนี่ยไม่ไม่เท่าไหร่เองแป๊บ เดียว อ๋อ พอได้ทองปุ๊บนะคะก็หลบหนีไปทองที่ชิงไปได้เนี่ยสองล้านสามแสนบาทนะ คะ อ๋อ ค่ะ ใช่ ไม่ถึงหนึ่งนาที ครับ เยอะ นะ เจ็ด ทอง
น้ำหนักเจ็ดสิบหกบาทรวมมูลค่าสองล้านกว่าเนี่ย
ภาคห้าชุดสืบสวนภาคห้าชุดสืบสวนภูธ
ตำรวจชุดสืบลำพูนเนี่ยเขาก็ไล่ล่าไม่ปล่อยเลย
สุดท้ายเนี่ยไปตามรวบตัวได้เนี่ย
เป็นเป็นจังหวะที่ตามรวบตัวได้

ใส่เจ้าหน้าที่บอกว่าผมผิดอะไร

สุดท้ายถึงขนาดยังไงไหมคะชุดจับกลุ่มต้องยกมือไหว้เลยอะ
พี่เราคุยกันได้
คือตำรวจที่ไปจับกลุ่มก็รู้นะ

แต่ถ้าทำผิดพวกผมก็ขอจับกลุ่มพี่นะ
พี่นะนี่มันก็เลยมีการกอดไหล่กอดเคลียร์กันอะไรอย่างนี้นะ
แต่ยังไงก็ตามคุณทำผิดแล้ว
แม้ว่าคุณเป็นอดีตตำรวจแต่ตอนนี้คุณเป็นผู้ต้องหา
นี่จังหวะเนี่ยนะคะก็ปอบประลมกันไปสุดท้ายใส่กุญแจมือค่ะ

ผู้ต้องหาเองก็ยอมรับสารภาพ
นะคะเพราะว่าอะไรจำนวนต่อหลักฐานไงคะ
กล้องวงจรปิดก็จับได้ชัดเจนนะคะ
แล้วก็ถูกคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ทั้งไปชี้จุดที่นำทองเนี่ยไปซ่อนเอาไว้
ซึ่งผู้ต้องหาเองเขาก็รับว่านำทองไปซ่อนไว้ที่สวน
ส่วนนี้เขาซื้อไว้กับเพื่อนนะคะจุดนี้แหละค่ะซื้อไว้ด้วยกันกับเพื่อน
ตอนที่เขาก่อเหตุเนี่ยเอาไปเผา
เขาเอาไปเผาตรงบริเวณจุดนี้เลยค่ะเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ไปหาหลักฐานนะคะไปทำแผนอะ
ระหว่างทำแผนเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยเขาชี้จุดที่ฝังทองด้วยนะคะ
จุดที่เขาเอาทองที่ที่ชิงได้ไปฝังอยู่ในหลุม
ค่ะหลุมในยางรถยนต์เก่าเห็นไหม
มียางรถยนต์แล้วก็เป็นหลุมแล้วก็ขุดลงไป
แล้วทองอยู่ในนั้นคือทองเนี่ยถูกถุงพลาสติกเนี่ยห่อไว้สองชั้น
แล้วก็เอาดินมากรบอีกครั้งหนึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ
แล้วก็มีย่าแห้งในกลบอีกทีนึงเพื่อตบตาไม่ให้ใครเห็น
เทออกมาปุ๊บโอ้โหคุณทองตั้งหลายเส้น
ใช่เพราะว่าตอนที่เขาชิงมาได้เนี่ยได้เท่าไหร่
ก็คืออยู่ในนี้หมดแหละ นะคะยัดไว้ตรงนั้นหมดเลย โอ้โห
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็เลยยึดคืนได้ทั้งหมดที่ได้มาเลยอะค่ะ

อาวุธปืนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นเป็นอาวุธปืนสวัสดิการตำรวจ อืม
นี่ทองที่ได้มานะคะเขาซื้อไว้ตอนรับราชการ
ทีนี้ถามว่าแรงจูงใจทำไมมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าคือที่ต้องมาก่อเหตุเนี่ยนะ
มีปัญหาเรื่องหนี้สินที่เคยกู้ไว้กับสหกรณ์ตำรวจ

เงินที่เคยได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมันลดลง

สุดท้ายมาคิดสั้นก่อเหตุนะคะไปชิงทอง
แต่ไม่รอดไงถูกจับกุมดำเนินคดีแบบนี้ค่ะ